สนับสนุนโดยออร์นิวอินโนว่าคริสตาร์

ปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว

ทงผิดคือถ้าแทงถูกก็รวย อีบ้า

ใหม่นะ เดี๋ยวกูอึดอัดมา

เชิญต่อ เปิดศึกแล้วครับม้ากับช้าง เออช้างมา เอ้า

สองคนอีมด ช้าง

วัวควาย ไอ้นี่มันเป็น
ดแล้วไง อ้าวนะครับ ต้องบอก
อันนี้เป็นข่าวที่มีสาระที่สุดใน ใช่
ใช่คุณคุณคุณคุณ เรตติ้งมาเพราะนี่แหละ คือคือต้อง
บอกว่าปีนี้เป็นปีประหลาดนะเป็นปีที่
เลขศูนย์ออกเยอะที่สุด จริง เหรอ

นี้มันออกเยอะมากแต่ปัญหาคือว่าออกเยอะ
มันอาจจะไม่ออกอีกแล้วคือคือ

ว่าเลขอะไรจะออกบางทีสิ่งที่ง่าย

เลขศูนย์ชาวคำชโนธ
มาแล้วฮะ คือจุดจุดหนึ่งที่

เอาเด็กคนเด็กคนหนึ่งไปชี้

ไปชี้ในรายการมูไนท์ปุ๊บคนก็เลย

เด็กก็มาชี้ว่าตรงนี้แหละเป็นคลัง
ของเหมือนพญานาคของปู่ศรีสุโธประ

ก็ถือโอกาสทั้งวันหยุดแล้วก็

นคราชที่ป่าคำชโนธเนี่ยไม่ลืม
ไปขอเงินขอทองที่ท้องพระคังของ

มาเดือยักษ์หาของดีนะฮะในที่สุด

ใหญ่มากในที่สุดสาว

เห็นน้ำเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

วิ่งวนเป็นเลขสามตัว
เป็นเลขสามตัวชาวอุดรธา

ไหว้บูชากันนะฮะตรงปากทางเข้า
บอกว่าตอนนี้ต้องยอมรับคนยิ่ง

ไปหมดเลย คือคุณวราพรวงสง่า
อายุเขาสี่สิบเก้าปีเนาะเขาเป็น

ธาอยู่แล้วแล้วก็เป็นรูปรากต้น
มะเดื่อเราก็รูปอยู่นานแต่รูป

คือเอาแป้งไปขูดเท่าไหร่
ก็ไม่ออกจึงหันหน้านะฮะ

ใต้ต้นมะเดือ กำลังนั่งทำสมาธิ

พบฝุ่นละอองในน้ำหมุนคล้ายกับมี
ปลาหรือมีสิ่งที่แหวกว่าอยู่มองไป
เลขหก มองเป็นเลขศูนย์ มองเป็นเลขแปด จึงได้มา

อาจจะเป็นเลขหกก็ได้ศูนย์ก็ได้

แบบนี้ โอ้ ไอ้ดี
สัยไม่ดี อ่า

สถานที่แรก สถานที่แรกแต่แน่นอนเรามี

หลายเดือนแล้วนะก็มีเรื่องพญาเต่างอย

สองห้าสามห้าใช่ไหมฮะ

หวยไปออกปีปีพศที่สร้าง
มาออกรายการ จริงเหรอ พี่พญาเต่างอยให้มาหลายงวดแล้วนะ กลายเป็น
นายกอบตนายกอบจแถวอีสาน

แต่ตัว แต่ตัว พญาเต่างอย
อยู่ในเครดิตจะได้เป็นผู้สนับสนุนอบตของเต่างอยเองอะเขาจะ

พี่ดูสิสองห้าสี่ห้า ขนาดคนที่อยู่

กลเลยทุกคนรวยหมดคนจากลาวยังแห่มาที่พญาเต่างอย
ลาวมาแก้บนเพราะว่าแต่
มาขอแล้วเตางอยให้ ไปเข้าไป แล้วล่าสุดเนี่ยนะ
เข้าฝันมานะคะตอนนี้คนที่ได้รับโช

รางวัลที่หนึ่งเดินทางมาแก้บนแล้วบอกว่า
พญาเต่างอยไปเข้าฝันให้เลขเดี๋ยวนี้
จะมาหาซื้อเลขที่ไปได้มา
นะฮะก็คือหกหกเจ็ดห้าและเจ็ดหก

ก็นี่ไงคือบริเวณนั้นคึกคักเต็ม
ผู้คนที่มาแม้ว่าจะแบบ
ไม่ได้ฝันก็มาแต่คนที่ฝันเนี่ย
มาจากสปลาวแล้วคนไทยไปซื้อหัว
เราถูกอีก ครับ ได้เจ็ดหก อ๋อเหรอ
กับหนึ่งหกเขาบอกว่าเห็นชัดเลย คือ
พอจุดทูปปุ๊บดูขี้ทูบอีกได้อีกเลข

ที่ทุบออกตรงเลย เนี่ย
ก่อนจะออกก่อนจะออกเลย ไหนหกไหนวะ

มีดวง เราเล่นหวยกันแล้วแต่

กล่าวอีกแล้วนะคะ ก็เป็น

คะ อ๋องูเจ้าที่เหรอ งูงู

ปู่คุณปู่งูแค่นี้แหละ
ที่อุทัยธานี ถ้าปู่เป็นงูเป็นปู่

ใหญ่มากเลยนะเออมาที่

เวลาจับกันอยู่ตั้งสี่ชั่วโมง

ว่ามีความยาวห้าเมตร

น้ำหนักทั้งหมดห้าสิบกิโลกรัม
ห้าห้าห้าศูนย์ อืม อ่า ออกขึ้นมาแล้ว

บอกไหม บ้านเลขที่สองสามเจ็ด

ห้า เมตรลำตัวทั้งหมดห้านิ้วแล้ว

ห้าเมตรเส้นวงกลมห้านิ้วตัวเรียวมากเลยนะ เรียว

มากพี่มันไม่น่าจะห้านิ้วนะรอบวงกลม

หมอหมอช้าง

ปุ่นอะ โอ๊ย นางหวังไกล
ไกลมากเลยไกลมากเลย

หกสิบล้านเยนหวังอย่างนั้นเลยนะ
ประมาณไม่ก็เห็นเขาต่อคิวกันนะเขาต่อกัน

ราศีไหนในช่วงนี้มีโอกาสจะถูกรางวัล

มีโชคส่งท้ายปี

ผมเดาว่า อันใหม่เนี่ยต้องมีอันตัวหนึ่งมาจากงวดที่แล้ว

งวดที่แล้วมีเลขมีเลขเบิ้ลอยู่อันหนึ่ง
แล้วก็มีเลขปกติอันหนึ่ง นะครับจำไม่ได้แล้วแต่ว่าหนึ่งปกติเดี๋ยวนี้เนี่ย ห้าป่ะ
หวยนี่แปลกคือพอเวลามางวดใหม่เนี่ยชอบเอางวดเก่าเนี่ย
มามามา แซม มันมาเองเปล่าจ้ะ มามาออกอันหนึ่ง
คนที่มีโอกาสถูกก็คือราศีมังกร โอลี่เลยเหรอ ราศีมังกร
กับกรกฎอีกอันหนึ่ง สองราศีซึ่งไม่มีพวกเราอยู่ ในที่นี้เลย อ๋อกรกฎ ไม่มี
ขอสักนิดนึงก่อนไปแองจี้หล่อนถือสิเขาจะได้ด่าหล่อนเขาไม่ได้ด่าฉัน
เออเธอถือไว้ แมนมากๆมดดำ capture capture แล้วเราทำหน้าสวยๆเออ
มีเบอร์อะไรบ้าง นี่กล้องนี้กล้องนี้ รู้สึกหกจะเยอะนะหกจะเยอะ คว่ำหน่อย
ปากเจอเจออีนี้อืม

แล้วก็โพสต์ไปที่กระดานไม่ต้องมีหน้าอิงจี้
ไม่คือต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่พญาเต่างอยนะฮะ
คือบางคนบอกเอ๊ะถ้าพูดถึงพญาเต่างอย
ใครไปอินเสิร์ตภาพคู่กับตัวเลข

เขาเป็นสาวลำปาง สาวลำปางอะ นะครับ อ้าว พรุ่งนี้เรายังเหลืออีกกี่

พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไงเรารวบเลย ปีชงอะอยากจะเก็บไว้ตอนตรุษจีน ใช่ไหมล่ะปีชงกับตรุษจีนเดี๋ยวคุณไม่ได้ อ๋อได้ได้ได้อ่า

ปีใหม่กันทุกคนนะครับ สาธุสา